ไปดูเรื่องของความเชื่อกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะพากันไปที่จังหวัดนครสวรรค์ที่นั่นเขาคือหา
เขาบอกว่าไปเจอกับไอ้ไข่มาเข้าฝันฮะ
เอาเลยไปที่นี่เลยที่วัดหนองขานางหมู่ที่สี่ตำบลท่าตะโกอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
ชาวบ้านนะเขาก็มักจะเดินทางมาขอพรกันนี่แหละขอโชคขอลาบกับไอ้ไข่เด็กวัดเจดี
คือเรื่องที่ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาชอบขอกันนะเรื่องการงาน หรือว่าเรื่องขายที่ดินก็มีบ้าง
เพราะชาวบ้านเขาบอกว่าวัดแห่งนี้มาขออะไรแล้วก็ได้ตามที่ขอเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
หลังจากที่ขอพรสำเร็จแน่นอนว่าชาวบ้านเขาก็จะนำของมาถวายแก้บนไงเสื้อผ้าชุดทหารของเล่นเด็กต่างๆรถจักรยานรูปปั้นไก่ชนและจุดประทัดถวายด้วย
เพื่อเป็นการแก้บนกับไอ้ไข่ที่นี่แต่ตอนนี้ที่กำลังดังๆแล้วก็ฮือฮาเลยนะชาวบ้านเขาเล่าว่าไอ้ไข่เนี่ยได้ไปเข้าฝันพระลูกวัดที่นี่แล้วบอกว่า อยากจะได้โรบอท ว่า
หุ่นยนต์ อยากจะได้หุ่นยนต์อ้าวงานนี้ชาวบ้านเขาก็สปอย ตามใจ ไง ตามใจเลยไม่พลาดเลยก็เลยมาขอโชคขอลาภแล้วก็เออ เอาใจ ค่ะ หนึ่ง สองศูนย์
ตั้งจิตอธิษฐานเลยว่าถ้ามาให้โชคนะไข่เอ้ยอยากได้โรบอท หุ่นยนต์ตัวใหญ่ขนาดไหนเอาแบบทรานส์ฟอร์เมอร์เลยไหม เดี๋ยวจะจัดให้เลยทีเดียวเชียวนะคะ เออ
เขาว่ากันอย่างนี้เอาทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะอย่างที่เราย้ำไว้เสมอโชคลาภเราไม่รู้หรอกว่ามันจะมาตอนไหนถูกไหม
แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนทำและประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน
ก็คือการตั้งใจทำมาหากิน
ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคหนักหนาแค่ไหน

ขอให้หน้าที่การงานประสบความสำเร็จกันได้

กลับไปที่ทำงานตั้งใจกันด้วยนะ
จ้ะสองไม้สองมือทำให้เราได้รวยได้เชื่อ
ก็คือเป็นที่ยึดเหนียวทางจิตใจให้เราสบายใจขึ้นแบบนี้นะคะ